สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
กล้องล่ะ อ่า โอเค กล้องมาไม่ทันเลยงงเลยเห็นไหม
วิ่งกันทั้งเหนื่อยเลย โอ้ใจเย็นนะคุณผู้ชม เนี่ยนะดูสิ หอบกันใหญ่เลยนะคะอย่างนี้
เหนื่อย ไม่ไม่ได้ใส่ เออนะ โอเคเริ่มแต่งใหม่นะฮะ
เราก็จะเริ่มอ่านข่าวกันแล้ว ถูกต้อง ดีนะมันรายการนี้ดีเนอะ
ทุกคนแซวหมดบอกว่าเป็นรายการที่แบบว่า พิธีกร สามารถจะ อยากจะทำอะไรก็ทำ
ทำแล้วอ้าวเราเดินเข้ามาเราอยากจะไปเข้าห้องน้ำ
เราออกไปก่อนเราจะทำอะไรก็ทำอย่างนี้ อะรายการมันก็นะ
มาดามฟิน โอ้โหดูสิ นะฮะ โอเคลูกคุณป่ะนั่น
รูปใหม่ดาวิกาสิเธอมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะเธอ อะ
โอเคไปดูข่าวแรกวันนี้นะครับบชกนะฮะเขาบุกทลายแหล่งผลิตไส้กรอก
มรณะชนบุรียึดได้สามสิบสองรายการกว่าเจ็ดแสนบาทนะครับ อ่า
เดี๋ยวไปดูสักนิดหนึ่งฮะ วันนี้คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติงานนะครับ กรณีจับกลุ่มแหล่งผลิตไส้กรอกปนเปื้อนในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
ไปตรวจยึดของกลางได้สามสิบสองรายการ มูลค่าเนี่ยเจ็ดแสนนะฮะ
สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกับการสี่ กองบังคับการปราบปรามนะฮะ
การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับการประสานนะฮะ
จากทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรณีไปพบผู้บริโภค
ซึ่งเป็นเด็กนะฮะเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหลังจากรับประทานไส้กรอก
แล้วก็เกิดภาวะ เมทีเอ่อเมทฮีโมโกบิล นีเมีย
ขออภัยผมอ่านผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะมันภาษาแบบเหมือนแบบอ่า
ทางการแพทย์หน่อยนะครับซึ่งมีการประสานทางอ่า
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่สระบุรีเพชรบุรีแล้วก็ตรังนะฮะ
สืบทราบแหล่งจำหน่ายแล้วก็ขยายผลทำการสืบสวนจนทราบแหล่งข่าวเนี่ยนะครับ
หลังผลิตดังกล่าวนะผลิตเนี่ยนะฮะ ต่อมานะครับ
ได้มีการร่วมกับทางออยนะครับแล้วก็สสจชนบุรีลงพื้นที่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

ซึ่งตอนนี้กำลังดูกันอยู่ด้วยซ้ำไปว่า
ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นมาตอนนั้นจำได้ไหม
แบบคนป่วยทั้งจังหวัดเด็กป่วยในตลาด

คือจริงเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ก็คือมีเด็กประมาณสักหกคนนะคะ
ที่แบบว่ามีอาการรุนแรงปวดท้อง
แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวต้องมีการใส่ออกซิเจน
ทีนี้ก็ไปตามหาว่าไอ้แหล่งผลิตของไอ้ไส้กรอกนี้
มันมาจากที่ไหนเพราะที่แรกเลยเนี่ยมันอยู่ที่มหาชัยสมุทรสาคร
ทีนี้พอไปไล่เรียงกันไปปรากฏว่า
ไส้กรอกนี้จริงแล้วต้นตอมันไม่ได้ผลิตมาจากที่มหาชัย
ไปเจอว่าโรงงานการผลิตมันอยู่ที่ชนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยลงพื้นที่กันไป
เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมา

คือมาตรฐานมันไม่มีมันผิดทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเลยค่ะคือ จุดหกอะถูกต้องไหมล่ะ
มาตรฐานเรื่องของการเป็นโรงงานผลิตอาหารอย่างนี้มันไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
แม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างอย่างนี้ที่เราเห็นนะคะ
คือไส้กรอกเขามีการใส่สารไนเตรสลงไป
ซึ่งในปริมาณที่บางทีมันเกินจากสิ่งที่ควรจะใส่ลงไป
บางทีรับประทานเข้าไปก็เกิดปัญหาขึ้นมา
ซึ่งเอาจริงแล้วเขาบอกว่าไอ้การตรวจสอบเนี่ย
สถานที่ผลิตตั้งอย่างที่เมย์พูดเลยว่าไล่ตั้งแต่โรงงานก่อนเลยดีกว่า
มันไม่ผ่านเกณฑ์เลยแล้วก็พบข้อบกพร่องอะ
ไม่มีการควบคุมการผลิตอีกทั้งขั้นตอนเนี่ย
มันไม่ได้เข้าข่ายโรงงานเพราะการที่จะผลิตอาหารเนี่ย
มันจะต้องมีการตรวจสอบอะไรมากมายถูกต้องไหม
เขาเก็บตัวอย่างอาหารไปเว้ยเพื่อวิเคราะห์
ปรากฏว่าสารต้องห้ามที่เขาบอกห้ามใส่ห้ามใส่เต็มเหนียว
คือสารต้องห้ามมีหมดเลยมันก็จะมีความผิดนะฮะ
ตามพรบอาหาร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมาตรา ยี่สิบห้า ฐานผลิตอาหารไม่บริสุทธิ์ละ
อันดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยโทษจำคุกเนี่ย
อยู่ที่ไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ถ้าสมมุติเป็นอาหารปลอมอาหารปลอมคือไม่ไม่ตรงกับที่คุณแจ้งแจ้งมาอย่างเงี้ย
คุณจะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีนะฮะ
อันนี้คือโทษฐานที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ปรับตั้งแต่ห้าพันบาทถึงหนึ่งแสนบาท
ก็มีการยึดตอนนี้สิ่งที่ตำรวจเขาทำคือการยึดของกลาง
นำส่งพนักงานสอบสวนหลังจากนั้นปุ๊บก็จะต้องไปที่คุ้มครองผู้บริโภค
ตรวจสอบซิว่ามันมีความผิดอะไรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ย
เรื่องต้นการกระทำดังกล่าวถ้าเอาจริงเลยเนี่ย
ตอนนี้มันผิดพระราชบัญญัติอาหารอย่างที่เราบอกกันไป
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเฮ้ยผลิตอาหารไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้
ผู้ว่าชนบุรีเนี่ยเขาพูดเลยฮะวันนี้ผู้ว่าลงมาดูเองเลย
เขาบอกว่าไอ้โทษปรับเนี่ยไม่เกินสามหมื่นบาท
โรงงานไม่ได้มีการจดทะเบียนด้วย อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวพอสมควร ค่ะ
แล้วก็ตอนเนี้ยต้องสอบสวนชาวบ้านก็บอกโรงงานเนี้ย
อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังว่าโรงงานนี้มันอยู่เปิดเพิ่งมาได้ สามสี่ เดือนเอง
เดือนเนี่ยคนงานไม่ได้เยอะแยะนะคนงานสิบกว่าคน
เนี่ยแต่คนที่กินไปปุ๊บอันนี้ทางไทยรัฐของเราก็พยายามจะออกมาว่า
ไส้กรอกไม่มียี่ห้อเนี่ยการผลิตไม่ได้มาตรฐาน
มันมีเมดฮีโมโกมินนะฮะร่างกายเกิดภาวะขาดออกซิเจน
แล้วก็สีเม็ดเลือดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดำ
อาการเวลาที่คุณได้รับไปแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
เวียนศีรษะอ่อนเพลียหายใจเร็วเลือดเป็นกรดนะฮะ
ความดันโลหิตต่ำหากรุนแรงเนี่ยตรงนี้สิ่งที่น่ากลัวคือ
มันอาจจะเสียชีวิตได้เลยคุณหนุ่ม คือเขาใส่สารกันเสียเข้าไปในปริมาณที่มันมากอะ
พี่เมย์สมมุติมันอยู่หน้าร้านหน้าโรงเรียนมันก็มันก็ไม่มียี่ห้อเนาะ

ดีตอนนี้เด็กไม่รู้กลับไปเรียนหนังสือกันหรือยัง

แล้วตอนนี้ลูกชิ้นหรือไส้กรอกหน้าโรงเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นไม้แดงกันทั้งนั้นเลย
แต่อันนี้ของนี้มันไม่แดงนะ
อันมันไม่แดงด้วยมันก็เลยดูไม่รู้ว่าจริงแล้วไส้กรอกมันมีการปนเปื้อนอะไร
เพราะบางทีสีก็จะเป็นแบบเหลืองส้มตามปกติที่เราทำ
มีใส่ชีสมีไก่ล้วน
ดังนั้นตอนนี้คือพ่อค้าแม่ขายก็ต้องเลือก

เลือกผลิตภัณฑ์ที่มันมีการรับรองจากทางออยมีคุณภาพในเรื่องของการผลิตจริง
สามสิบสองรายการที่วันนี้มีการจับกลุ่มกันนะฮะดูสิ

ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้ค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เยอะขึ้นมานะคะ
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเนี่ยยี่สิบเอ็ดรายด้วยกันค่ะ
ไปดูที่กระทรวงสาธารณสุขวันนี้มีการออกแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับเด็ก
อายุห้าถึงสิบเอ็ดปีนะคะ
โดยวัคซีนที่จะนำมาฉีดนั้นเนี่ยต้องเป็นวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็ก
สำหรับเด็กจะเป็นฝาสีส้มนะคะ
ซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเดียวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทย
ตอนนี้ออยมีการอนุมัติก็คือสำหรับเด็กจะเป็นไฟเซอร์อย่างเดียว
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะสี่กุมภาพันธ์ ก็จะมีการประชุมหารือเรื่องของวัคซีนเชื้อตาย
อันนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะคะ
ในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ บอกว่าเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยกำลังติดเชื้อโควิดมากขึ้นเรื่อยๆ
โดยในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยสายพันธุ์โอมิครอนระบาดหนักในสหราชอาณาจักร
แล้วก็พบว่าอัตราการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสูงสุดในกลุ่มเด็กห้าปีนะคะ
ดังนั้นเด็กจึงจำเป็นต้องได้รับการฉีดวัคซีน
โดยราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยมีการออกคำแนะนำในเรื่องของการฉีดวัคซีนกับเด็กนะคะ
มีสามข้อด้วยกันหนึ่งเด็กอายุห้าปีถึงอายุน้อยกว่าสิบสองปีเนี่ย
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อสองเข็มเนี่ยห่างกันอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวัน
ที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีอายุครบสิบสองปีหลังจากฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย
ก็คือขนาดสามสิบไมโครกรัมจะเป็นฝาสีม่วง
ในเด็กที่เคยมีการติดโรคโควิดสิบเก้ามาแล้วเนี่ยค่ะ
แนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเพียงแค่หนึ่งเข็ม
โดยเว้นระยะเวลาอย่างน้อย สาม เดือน เมื่อหายดีจากโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
ค่ะผู้ป่วยเด็กและวัยรุ่นอายุตั้งแต่ห้าปีขึ้นไป
ที่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าชนิดเชื้อตาย
ที่ได้รับการรับรองตามช่วงอายุอีกหนึ่งเข็ม
โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อยคือสี่สัปดาห์
ภายหลังจากการฉีดครบสองเข็มแล้ว
คือตอนนี้ในสูตรเด็กก็จะมีที่เขาแบบบอกมาว่า
แล้วมีสูตรไข้ด้วยค่ะพี่

ก็เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้

เฉพาะที่ของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กไปเนี่ย

อยู่ที่แบบเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ

จะมีความรู้สึกว่าเจ็บบริเวณที่ฉีดวัคซีนเนี่ย

หากพบว่ามันมีอาการรุนแรงอย่างเช่น
มีผื่นลมพิษขึ้นแบบเฉียบพลันนะคะ

ควรจะรีบส่งแพทย์โดยด่วน
ถ้าเกิดอาการอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ

อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหกล้าน
ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ

เอาไปดูหน่อยอันนี้เพราะว่า
ใช่ไหมคะวัคซีนของเด็กเนี่ย

สารที่เป็นในเชื้อของวัคซีนเลยเนี่ยนะคะ

ก็เป็น สองจุดหก แล้วทีนี้ในหนึ่งขวดที่ฉีด
สำหรับเด็กเนี่ยค่ะเขาจะฉีดได้ประมาณ

มิลลิลิตรหรือว่าสิบไมโครกรัมนี่แหละ

วัคซีนพอถึงเวลาที่เด็กเด็ก

บางทีเด็กอะค่ะบางทีมีอาการไม่เยอะ

แล้วติดปุ๊บก็จะเป็นภาวะเสี่ยง
ในครอบครัวมีผู้ใหญ่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง

เพราะเด็กอะไม่มีอาการแต่วันนี้สมมุติเราไล่เลียง
คลัสเตอร์คลัสเตอร์โรงเรียนเยอะนะ

มีเตรียมอุดมเตรียมอะไรอย่างเงี้เขาก็แบบว่า

เพราะจริงก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าสมมุติว่ามีการเปิดเรียน
ต้องไปเรียนที่โรงเรียนก็จะต้องมีการตรวจคัดกรอง

ข้อความที่คนส่งมาบางทีตรวจในเด็กแค่แบบ

บางทีไม่ได้ตรวจพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคน
ก็มีความกังวลแหละว่าถ้าลูกหลานเรา

ช่วงต้องฉีดไวรัสตับอักเสบใช่ไหม
ไวรัสตับอักเสบที่เขาจะมาฉีดให้เราตามโรงเรียน

แก้ไวรัสโควิดเนี่ยแหละกันไว้ก่อน คุณแม่แล้วก็

เดียวผู้ใหญ่เลย ลด ปริมาณ ลง ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาลด ปริมาณลงมาอืมมันไม่ได้หมายความว่าไปทำให้มันอ่อนลงไม่ใช่แค่ลดปริมาณลงมา อืม แต่ถ้าเป็นในตัวซีโนแวคถ้าเกิดว่ามีการรับรองผ่านแล้วเนี่ย
แต่ไฟเซอร์ก็ยังใช้ของผู้ใหญ่อยู่แต่ลดปริมาณที่พี่หนุ่ม
ใช่แต่ว่า ก็คือมาใส่ บรรจุภัณฑ์ใหม่เป็นฝาสีส้ม เขาเปลี่ยนขวดอืม

ใช่สำหรับเด็กค่ะ นะฮะ
เดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ
เอาล่ะวันนี้เราก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้นายกก็ออกมาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าเหมือนกันนะ

คนถามว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราจะได้เลือกไหมเพราะว่าตอนแรกตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
เขาก็ลุ้นกันว่าผู้ว่าน่าจะได้เลือกประมาณสักกลางปี

บางคนก็บอกสันนิษฐานว่าหรือจะได้เลือกตั้งใหญ่ก่อนเลือกผู้ว่า
นี่ไงหลายคนก็ถามอยู่รออยู่ว่าผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยจะเลือกกันไหม
วันนี้คุณวิโรธเขาก็ลาออกจากการเป็นสอสอบัญชีรายชื่อเพื่อที่จะลงสมัคร
ผู้ว่ากรทมคุณชัดชาติอิสระถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะ
อีกหนึ่งท่านก็คือดรเอ๊ ดรเอ๊เนี่ยคือจาก พรรคประชาธิปัตย์เลยล่ะ
รเอ๊เนี่ยวันนี้มีรายงานจากคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติ
ประพฤติมิชอบของสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยระบุว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ย
สสพักเสรีรวมไทยเนี่ยเขาในฐานะประธานกรรมธิการ
จะมีการประชุมตรวจสอบแล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ข้อมูลนัดแรก
วันนี้ที่เขาพูดกันคือคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หรือดรเอ
แล้วก็ตอนนี้ต้องใช้คำว่าคันดิเดตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ย
มีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่
คือเอาง่ายว่าดรเอ๊เนี่ยร่ำรวยผิดปกติหรือเปล่า
วันนี้มีคนเอาบ้านดรเอ๊สวยมากเนอะบ้านดรเอ๊แบบเป็นการดีไซน์ที่สวยมาก
คนที่เขาเอามาแชร์แชร์กันเนี่ยล่าสุดดรเอ๊ก็เปิดเผยเลยครับว่า
ตนเองเนี่ยพร้อมยินดีให้ตรวจสอบเพราะสิ่งหนึ่งเขามีความมั่นใจในการทำหน้าที่
ไม่เคยทำความผิด เขาบอกว่าทำทุกอย่างถูกต้องไม่เคยทำความผิด
ซึ่งที่ผ่านมาตนถูกปปชสตงนะฮะแล้วก็หน่วยงานอื่นเนี่ยเข้าตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เมื่อตัดสินใจเข้ามาเดินในเส้นทางการเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเขาก็บอกว่า
เขาพร้อมแล้วก็กล้าให้ตรวจสอบนะฮะเรามีเสียงเขาพูดหน่อยไหมฮะวันนี้ ไม่มี
สักพักวันหนึ่งทัวร์ก็ลงเยอะอยู่

ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบว่านิวประชาธิปัตย์หรือเปล่า

มันก็เริ่มมีกระแสอะไรมามากมายเหมือนกัน

เอ้าแต่แน่นอนว่าพักเก้าไกรประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
คุณวิโรธลักษณะอดีศร
วันนี้เป็นสอสอวันสุดท้ายแล้วเพราะลาออกแล้วนะฮะ
เขาก็ลาออกจากสอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกร
เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
วันนี้คุณวิโรธกล่าวว่าตนเป็นคนที่ขับเคลื่อนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกมาตลอด
แต่สุดท้ายตนต้องไปก่อนแสดงว่าดวงนายกแข็งจริง

คือหมายถึงว่าเขาไปก่อนนายกอีก
เขาก็คือแบบว่าอยู่ในสภาเนี่ยเขาเป็นดาวสภาคนหนึ่งเลยถูกต้องไหมฮะ
ทุกครั้งที่มีการอภิปรายอภิปรายแล้วคุณวิโรธก็จะมีการคนตัดคลิปมาเยอะพอสมควร
แต่วันนี้เขาลาออกจากตำแหน่งสอสอแล้ว
ทันทีที่หนังสือลาออกมีผลครับตนก็จะเริ่มทำงานลงพื้นที่
ร่วมกับว่าที่ผู้สมัครสอกรของพักเก้าไกรครับ
ซึ่งตอนนี้ของพักเก้าไกรเขาอยู่ในการระหว่างทำนโยบายหนึ่งให้กระชับ
เขาบอกนโยบายของพักเก้าไกรเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเลย
นโยบายเนี่ยจะไม่เกินสิบประเด็นหลักนะฮะ
ทั้งระบบสาธารณูปโภคสวัสดิการคุณภาพของคนกรุงเทพต้องดีขึ้น

โดยการลงรับสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
สำหรับตัวคุณวิโรธเขาบอกว่ามันเป็นการท้าทายใหม่เลยนะ
ในงานด้านบริหารของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงวันนี้มีเสียงไหมอ๋อโอเคฮะ

การว่า ก่อนครึ่งปีเราอาจจะได้เลือกผู้ว่ากรทม.
แต่วันนี้มันยังไม่มีสัญญาณมาไง

ก็ไม่รู้อันนี้คุณก็บอกกำลังจะดูว่า
หรือเราจะได้เลือกตั้งสนามใหญ่ก่อนสนามเล็กหรือเปล่า
เพราะว่าหลายคนก็จับตามองพอสมควร

ปีนี้เฉพาะเดือนมกราคมก็ล่มไปแล้วสองครั้งแล้วอะ

วันนี้ล่มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อคืนขาดไปสี่คนมั้งครบอะ
ใช่ไหมตั้งแต่ของทางคุณธรรมนัฐ
ยี่สิบกว่าคนออกปุ๊บเฮ้ยสภาล่มบ่อยอะ
ไปดูกรณีเรื่องของ
มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวายนะคะ
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็คือจริงเขาบอกว่าน่าจะเป็นวันสถาปนา
ครบรอบแปดสิบแปดปีของสถาบันทีนี้เนี่ยค่ะ

ที่เรียกว่าชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันอย่างหนักหน่วงมากทีเดียวนะคะ

เขามีการนำคลิปนักศึกษาสถาบันนี้

มาชักปืนขึ้นมาแล้วก็
ยิงปืนขึ้นไปฟ้าแบบรัวแบบชุดใหญ่อะค่ะ

นี่แหละทีนี้พอคลิปนี้ออกไปเนี่ยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องแบบลงพื้นที่กันไปนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ายิงกันไปหลายนัด

แล้วคำนึงถึงอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้น
กับประชาชนแล้วก็บ้านเรือนใกล้เคียง

คาดว่าน่าจะเป็นวันสถาปนาของมหาวิทยาลัย
ทีนี้เนี่ยนายดวงฤทธิ์เบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
ท่านก็เป็นโคศกระทรวงการอุดมศึกษา

ได้ให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวายเนี่ย
เร่งชี้แจงกรณีที่มีคนยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัด

โดยอยู่ระหว่างสอบสวนนะคะว่าผู้บริหารเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่ต่อไป
ส่วนตัวเองก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของทางมหาวิทยาลัย

ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งคัด
อยากจะให้อาจารย์ไปทำความเข้าใจกับนักศึกษา
เพราะการยิงปืนขึ้นฟ้ามันผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็อาจจะทำให้กระสุนมาโดนคนอื่นบาดเจ็บและเสียชีวิตได้

ให้ความสำคัญกับการทะเลาะวิวาสระหว่างสถาบัน
แต่แนวคิดปิดมหาวิทยาลัยชั่วคราวเนี่ยไม่อยากให้ใช้ค่ะ
อย่าไปเหมารวม ขอให้แยกส่วน
ใครทำผิดก็ต้องแยกเป็นรายไป
อย่าไปกระทบกับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
เพราะจริงก็มีอาจารย์จากอีกมหาวิทยาลัยหนึ่ง
ก็บอกว่าจริงปิดก่อนไหม
มหาวิทยาลัยชั่วคราวไปเลยแล้วก็ไปเช็คให้หมด
สรุปแล้วเนี่ยผู้บริหารมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหม

นักศึกษาเป็นนักศึกษาที่แบบว่าจบไปแล้วหรือว่าใคร
เพื่อที่จะไปตามเอาผิดได้เพราะว่าเขาไปพบกระสุนปืนจริงอะนะคะ

โอเคนะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะหมอเตือนนะฮะ
เคี้ยวท่อมเคี้ยวท่อมเนี่ยนะฮะแต่ว่าแต่พอดีนะ
เพราะมากกว่านี้เดี๋ยวจะมีโทษนะเขาบอกอาจเกิดภาวะถุงท่อมในท้อง

เขาบอกจากกรณีที่ทางคุณบีมนะฮะ

แล้วมีการขับรถไปเนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับ
ในแพทย์มานัทโพธาพรครับ
ท่านเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์ท่านเปิดเผยบอกว่า
เดิมประเทศไทยเนี่ยจัดให้ท่อมเนี่ยนะฮะหรือกระท่อมเนี่ยเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้า
ตามพรบยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
แต่ปัจจุบันเนี่ยปลดล็อกเรียบร้อยนะฮะ
กระท่อมถูกออกจากบัญชียาเสพติดแล้ว

ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถปลูกซื้อขายใบสดของท่อมได้นะครับ
โดยที่ไม่มีการปรุงหรือทำเป็นอาหารโดยไม่ผิดกฎหมาย
ซึ่งกระท่อมเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นี่เห็น ไหมฮะ อืม
เป็นสมุนไพรท้องถิ่นนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยใช้กันมาอย่างยาวนาน
โดยใช้ใบสดหรือใบแห้งเนี่ยนำมาเคี้ยวมาสูบหรือชงเป็นน้ำชา

รู้สึกกระปี้กระเป๋าไม่อยากอาหารทนแดดมากขึ้น
แต่หากใช้ในปริมาณที่มากอาจทำให้เกิดอาการเมา
เกิดความผิดปกติของกล้ามเนื้อการทรงตัว
ระบบประสาทรับสัมผัสตอบสนองต่อสิ่งต่างนี่จะลดลง
เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดโรคหัวใจได้ว่างั้นนะครับ
ในรายที่ใช้มากๆหรือใช้มาเป็นระยะเวลานาน
มักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเม็ดสีขึ้นนะฮะ
ที่บริเวณผิวหนังและการรับประทานใบกระท่อมเนี่ยนะครับ
ไม่ควรรับประทานเกินวันละห้าใบ
โดยรูดก้านใบออกแล้วเคี้ยวเหมือนการเคี้ยวหมาก
ไม่ควรกลืนกลากลงไปด้วยห้ามกลืนกากลงไปนะฮะ
เพราะว่ากากใบเนี่ยเป็นเส้นใยที่ย่อยยาก
เมื่อรับประทานบ่อยอาจทำให้เกิดถุงท่อม

อันนี้คือตามข่าวเขาบอกแบบนี้เป็นถุงท่อม
ก็คุณบีมที่แบบมีอะไรนะเกี่ยวกับใบกระท่อม
เขาเรียกว่าบีมพลังใบ
เป็นแฮชแท็กคำนี้เกิดขึ้นเยอะมากทีเดียวค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าเขามีการไลฟ์สด

ไม่ว่าจะเป็นการขับรถโกคาร์ขับรถปกติ
ขี่เรือทับทุกอย่างคือมีรูปออกมามากมาย

จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลเลย
ต่อมาถูกตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
ล่าสุดพนักงานอายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาตลิ่งชั้นหนึ่ง
มีการนำสำนวนพร้อมคุณบีมสรรยู
ส่งฟ้องต่อสารแขวงตลิ่งชัน
ในข้อหาฐานขับรถยนต์

ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเนี่ยพิพากษาให้ปรับคุณบีมสรัญยูเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ

ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือปรับห้าร้อยบาท
ด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าส่วนความผิดอื่นในพื้นที่สนบังยี่ขันเช่น
ขับขี่รถยนต์โดยใบอนุญาตสิ้นอายุ
ขับขี่รถโดยประมาทหวาดเสียว
แล้วก็นำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนไปใช้ในทางสาธารณะ
พนักงานสอบสวนระบุในคำฟ้องค่ะ
ว่าได้สอบปากคำแจ้งข้อหาแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปแล้ว
จริงคุณบีมเขามีการไลฟ์ ให้ดูใบที่เขาเขาถูกเนี่ยข้อหาต่างมา
หลายใบเลยทีเดียวมีหลายเขตพื้นที่นะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ กราบขอโทษ
แล้วก็มีการไปจ่ายค่าปรับตามที่ต่าง
ก็มีทางฝั่งทางชนบุรีด้วยที่เขาไปขับรถนั่นน่ะ
แล้วก็มีหลายใบนะคะทางน้ำอีก
ซึ่งวันนี้ภรรยาของเขาก็ได้ออกมาชี้แจง
บอกว่าเฮ้ยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็พยายามบอกกับสามีเขา
นึกออกป่ะไอ้เรื่องเล่นยงเล่นยาสามีเขาไม่ได้เล่น
แต่เคี้ยวใบกระท่อมสามีเขาพกใบกระท่อมน่ะจริงเลย
ว่าเหมือนแบบว่าเพราะว่าวันนี้ใบกระท่อมอะ

แต่คราวนี้ถ้าสมมุติคุณใช้มากเกิน
อย่างที่พูดไงว่ากัญชาวันนี้คุณคุณใช้อะยังไงมันก็ต้องมีแพทย์แพทย์ทางเลือกอะ
หนุ่มเข้าใจไหมว่ามันจะต้องมีแพทย์พื้นบ้านแพทย์ทางเลือกแพทย์อะไรอย่างนี้
ให้แบบว่าช่วยให้คำแนะนำก่อนไม่ใช่คุณอยากมาเที่ยว
โอเคใบกระท่อมเนี่ยเรารู้ว่ามันเพิ่มเวลาเจอด่งเจอแดดมันมีพลังเยอะขึ้นเถอะ
คือเนี่ยถ้าเห็นในคลิปเขามัน มีพลังเยอะขึ้นจริง
เขาจะแบบแดดมาเลยแดดมาเลยสู้แดดเขาจะมีพูดตลอดในคลิปของเขาเนี่ยค่ะ
นะฮะมดดำเองก็ต้องเผาหน่อยนะ
อะไรหนุ่ม ไอ้ที่บอกไอ้ น้ำกัญชาเนี่ยต้อง เผา พี่เคี้ยวไหม
หนุ่มมาแว้งถึงฉันแล้วเหรอ?

ไม่เคยเคี้ยว ผมผมไม่เคยกินผมกลัวมากเลย
หนูมีแอบถามเขาบอกว่ามันจะขม
ฝาดฝาดอะแล้วก็ติดติดแบบที่ลิ้น
ผมใช่ไหม ฮะโดม

ได้น้ำกระท่อมได้ก็คนหายขายกันเต็มเลยตอนนี้
ใช่เอ้าเห็นก็บอกว่าห้ามขายที่มันแบบดัดแปลง
แต่คราวนี้คือเขาเอาไปทำเป็นน้ำกระท่อมกัน

ส่วนใหญ่ที่เขากินเขากินเป็นใบเคี้ยวเป็นใบ

กินน้ำกันเป็นขวดใช่ไหม เออเขาไม่ให้
แต่อย่างใบกัญชาที่เขาเอาไปทอด
อันนั้นต้องคิดลองกินแล้วคุณแม่ในร้านอาหารญี่ปุ่นก็มี

ท่อมเทิมนี่ผมก็กลัวผมไม่กล้าเลย
เห็นดูเขาขายตามข้างถนนมันแบบเอาใบมาเรียงกันเต๊ะไปหมด
แล้วเขาไปทำอะไรแม่

ฉันไม่ค่อยรู้ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องใบกระท่อมเลย
คือเคี้ยวสดนี้เอามาเคี้ยวได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ผิดกฎหมาย

เพราะว่าก็ให้กินได้วันละห้าใบอย่าเกินกว่านั้น
เอาง่ายว่าตอนนี้กัญชาหรือใบกระท่อมมันไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว
แต่คนนี้อยู่ที่ว่าเจตนาของคุณจะเอาไปทำอะไร

ถ้าสมมุติปลูกเนี่ยคุณรอสักพักนึงเดี๋ยวเข้าสภาผู้แทนราษฎรสอสอ

คราวนี้จะปลูกก็ปลูกได้ต้นบ้านละห้าต้นหกต้น

จริงนะอันนี้นี่กลับบ้านหมาดมจำกินไม่ได้

ต้องฉีดทุกวันน้องจะได้จำได้
หมามันกินไม่ได้เลยคุณไปฉีดเยอะ
ขอแชมพูเธอไปให้สุชาติตันเจริญใช้หน่อยได้ไหม

เธอไปให้สุชาติใช้หน่อยจนสุชาติเครียดประชุมสภาสภาล่มตลอดเลย
ได้ได้ได้ เดี๋ยวส่ง คุณพ่อใช่ค่ะ
ไปให้ เอาไปพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ ดีนี่ผลิตภัณฑ์ประภา

เอาไปดูเรื่องของปัญหาไฟป่า
แล้วก็หมอกควันที่จังหวัดแม่ห้องศรค่ะใช่แล้ว นายุทธพงศ์บุตรเนธนะคะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าแม่ห้องสอน
มีการรายงานต่อศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหา
ไฟป่าและหมอกควันจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ

บริเวณถนนเลี่ยงเมืองแม่ห้องศร

แล้วก็ทำการเข้าควบคุมไฟป่าบริเวณถนนเลี่ยงเมืองแม่ห้องศร
อีกครั้งหนึ่งจำนวนสองจุดด้วยกัน
พื้นที่เสียหายเนี่ยแปดไร่ทั้งหมดไม่ทราบสาเหตุค่ะ
โดยนายชิติพันธ์เข้าร่วมประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ซึ่งการประชุมทางสถานีควบคุมไฟป่า
เขาได้ขอความร่วมมือจากกำนันและผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านเนี่ย
งดเว้นการเผาป่าอย่างเด็ดขาด
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเมษายน
สำหรับสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละออง
ในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศรก็มีดังนี้ค่ะ
จุดความร้อนประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จำนวนยี่สิบสามจุด
จุดความร้อนสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
จนถึงหนึ่งกุมภาพันธ์จำนวนสองร้อยห้าสิบแปด
จุดสูงสุดที่อำเภอปลายนะคะจำนวนหนึ่งร้อยสิบสอง
จุด โดยเกิดขึ้นสูงสุดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดค่ะ
และสามคุณภาพอากาศประจำวันที่สองกุมภาพันธ์
คือปกติในช่วงนี้ก่อนที่จะไปถึงหน้าแรง
เขาก็จะมีอย่างนี้ค่ะไฟป่า
ซึ่งมันเกิดปัญหามาทุกปีจริงบางอันนี้
เวลาไฟป่ามันลุกลามแล้วมันแบบ
มันไหม้ไปแบบหลายไร่หลายพื้นที่
แล้วมันสร้างความเดือดร้อนทั้งมลพิษทางอากาศต่างนานา

จะตายแล้วเนาะ แต่ช่วงนี้อากาศแปรปรวนอยู่นะคะฝนตก แล้วก็แบบมีอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวตก วันนี้ก็ตก สี่สิบสอง วันนี้เขาประกาศ
แม่โควิดตายไหมก็รอ

ถูกป่ะ ไม่เกิดว่าถ้าเกิดโควิดมันตายมันก็อาจจะแบบ

ต้องรอให้แบบว่าฉีดวัคซีนได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นลักษณะของไม่ต้องใส่น้ำร้อนอะ
ใช้ถุงความร้อนที่อยู่ข้างในแล้วมันก็สุกได้อย่างเงี้ยมันมีออกมา
ก็จะไม่รู้ไงคะว่าไอ้ผงที่มันใส่อยู่ในถุงข้างในเนี่ยบางทีมันเป็นถุง
ทำความร้อนอะวันนี้มีอุทาหรณ์เกิดขึ้นมาเพราะว่ามีคนไปกินมันอะ ไม่รู้ มันมีคนไปกินแล้วก็ป่วย คือเขาบอกเลยว่าวันนี้

อาการป่วยเขาเนี่ยต้องเข้าห้องฉุกเฉินนะน้อง
ทางกู้ภัยก็เลยรีบจัดรถพยาบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่

โดยผู้ป่วยคนดังกล่าวเนี่ยอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้ว

เจ้าหน้าที่กับประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังจันทร์เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นที่เกิดเหตุไม่มีอะไรเลย
เศษบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยอะ
ทำให้ทราบว่าอ๋อก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน
พอกินแล้วเนี่ยก็เลยมีอาการปวดท้อง
หมี่กึ่งสำเร็จรูปของผู้ป่วยเนี่ยเป็นแบบถ้วยร้อนอย่างที่เมย์บอกนั่นแหละ
แบบถ้วยร้อนซึ่งจะมีสารเคมีทำความร้อนเอาไว้ถูกต้องไหมคะ
เพื่ออุ่นบะหมี่เนี่ยผู้ป่วยก็เลยคิดว่าเฮ้ยปกติเราจะชิมกันยังไง
มันต้องใส่น้ำร้อนอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำร้อน แต่คิดว่าอันนั้นคือเครื่องปรุง ถูก เราชินกันมาตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่เนี่ย ไม่ต้องใส่น้ำร้อน มีซอง มีซองอยู่ข้างใน
มันจะมีซองเครื่องปรุงเขาก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นเครื่องปรุงรส
ก็เลยฉีกไอ้ตรงนั้นไอ้สารเคมีนั้นใส่ลงไปก่อน
ก่อนจะรับประทานก็ไปใส่ไอ้สารทำความร้อนนั้นก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้เทคโนโลยีมันมีมาใหม่แล้วเราอาจจะคุ้นเคยว่าในกล่องนั้นน่ะ
ใส่เครื่องปรุงมามันไม่ใช่เครื่องปรุงนะฮะอันนี้มันคืออะไรนะจ๊ะเม
มันเป็นถุงทำความร้อน ซึ่งจริงจริงเขาเขาเขียนอยู่นะคะ ถุงทำความร้อน
มันจะใส่ถุงแยกแบบถุงแบบเหมือนถุงเอาจริงดูเหมือนถุงปรุงรสอย่างนี้
รอยสีเงินเงินใช่แต่เขาจะมีเขียนเอาไว้
แต่ในกรณีนี้บางทีถ้าเราไปเจอผู้ใหญ่บางท่านที่เขาอาจจะไม่ได้อ่านข้อความในนั้น
บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะเขียนเป็นภาษาไทยสิแต่อย่างยี่ห้อที่เขาใช้เนี่ย
อันมันก็มีภาษาไทยอยู่เนี่ยแต่บางทีบางคนไม่ได้อ่านนะคะ
พอเห็นเป็นแบบถุงคล้ายฟอยสีเงินเงินปุ๊บอ้าวเทใส่ลงไปเลย
แบบเป็นเครื่องปรุง เขามีเขียนถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร
วันนี้มันจะต้องสองอย่างจะต้องดูกันหน่อยนะฮะ
เมื่อก่อนมันจะมีเครื่องปรุงเราเข้าใจตั้งแต่เด็กจนโตเรากันมาเนี่ย
มันก็จะมีแต่เครื่องปรุงแต่วันนี้ด้วยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
มันจะมีถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารคือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้ว
เวลามันเจอน้ำธรรมดาปกติมันเดือดเลยค่ะ

หมายถึงเอาไปใส่น้ำอะเพิ่งเคยเพิ่งเคยลองใช้
เป็นไง ก็ใช่ไง มันก็ร้อนอะ ใส่ก็วางในน้ำ

ฉันไปซื้อของไอ้เกาหลีมันก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหม

ลูกน้องฉันบอกโอ้พี่ทำไมโง่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ

ใช่ตัวเราเองยังไม่รู้เลย อ่านสักนิดนึง
แต่เขาบอกพี่เดี๋ยวนี้ทุกวันเกือบทุกแบรนด์มันจะมีถุงทำความร้อนกันหมดแล้ว
อีกหน่อยเราคงจะคุ้นชินกับมัน ก็ใส่น้ำธรรมดาได้เลย
คนเขาไปป่าไปอย่างนี้ไงคุณแม่ ปุ๊บแล้วก็เอาถ้วยวางข้างบนเดี๋ยวมันก็ร้อนกัน สำหรับ
เดือดปุดปุดปุดเลยคุณแม่อืมเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังนะครับ
บางคนโอ้โหดูด้วยสำหรับหลายคนมันเขาเขียนไว้นั่นแหละ

เหมือนเมื่อก่อนคุณแม่อยู่บ้านนอกแล้วไม่รู้
มันจะมีซองกันชื้นที่ใส่ในขนมใช่ไหมคะ

จนแม่มาตีมือทิ้ง

ขนาดเรายังไม่รู้เลย คนเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย

มันติดไงพี่ บางคนบอกว่าหิวด้วยแล้วก็ไม่ได้มองบ้างบาง

ต้องระวังมากนะอันนี้อันนี้คืออันตราย
นี่คือสารเคมีนะฮะขอรู้ว่า
ทุกวันนี้นอกจากเครื่องปรุงมันจะมีอีกถุงนึงเป็นสาร

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ ค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิ

เรื่องนี้คนพูดกันเยอะ
วันนี้คนพูด ไปดูกรณีของคุณแจ็คแป๊บโฮ

ผมพูดถูกต้องแป๊บโฮนะครับก็คือ

แล้วก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะ

คือแกเองเนี่ยกำลังเปิดตัวเพลงใหม่ก็เลยปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับ
คนหนึ่งที่ถูกรับเชิญไปก็คือคนนี้ครับ แจ็คแป๊บโฮนะฮะ แจ็คแป๊บโฮ
หลังจากนั้นก็มีคลิปในงานเลี้ยงเกิดขึ้นเนี่ยนะครับปรากฏมีภาพที่คุณแจ็คเนี่ย
เขาขึ้นไปยืนอยู่บนโต๊ะอาหาร เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับ อืม
จากนั้นเพจผู้บริโภคนะครับซึ่งมีผู้ติดตามประมาณสักล้านกว่าคนฮะ
ก็นำเสนอคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับทางผู้บริโภคในแง่มุมต่างๆเนี่ยนะครับก็คือ
คือคือแกเขียนเอาไว้สรุปมาได้ดีเลยแล้วก็ชัดเจนมากนะฮะ
ผมขออนุญาตอ่านไล่เรียงให้ฟังแล้วกันผมผมเอ่ยชื่อเพจถูกใช่ไหม อืม ฮะ
คือต่อมานะฮะคุณแจ็คเนี่ยก็ได้ไลฟ์ชี้แจงเรื่องนี้
บอกว่าตนเองเนี่ยได้รับเชิญไปงานเลี้ยงนะฮะ
เปิดตัวเพลงใหม่ของคุณหมอสุนิน อืม
บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะฮะมีเสียงเชียร์ให้ขึ้นไปบนโต๊ะ

แต่ยังมีเสียงยุโยงอยู่นะครับตนเองก็เลยยอมขึ้นไป
แล้วคนที่นั่งอยู่รอบโต๊ะก็เป็นพักพวกเดียวกันเองรู้จักกันทั้งนั้น
แจ็คยังบอกว่ามีคนไม่หวังดีเอาคลิปที่ถ่ายนี่นะฮะ
ไปตัดต่อให้เหลืออยู่แค่นิดเดียว
ทั้งทั้งที่จริงแล้วตนเองไม่ใช่คนเดียวนะครับ
ที่ขึ้นไปบนโต๊ะนี้ยังมีคนอื่นด้วยแต่ภาพมันออกมาแม่มีแค่ตัวเองคนเดียว
ตั้งคำถามว่าเวลาตนทำความดีทำไมไม่เอาไปลงบ้าง
ประเทศไทยล้าหลังก็เพราะมีพวกคิดลบหนักโลกเอ้า
จะถือทำไมนักหนาเห็นอะไรก็ไปด่าหมดนะฮะ
คนที่ด่าตนเองเนี่ยเคยทำความดีบ้างไหม
เคยบริจาคช่วยเหลือสังคมหรือเปล่าวันๆเอาแต่ด่าคนอื่น
เพจที่เอาไปลงก็อยากดังแต่ไม่มีเงินยิงแอดเลยต้องเกาะกระแส
หลังจากนั้นก็บอกนะบอกว่าใครที่เป็นเอฟซีของตนเอง
เห็นข่าวนี้ขอให้ช่วยไปคอมเมนต์หน่อยนะว่าข่าวมันมั่ว

ความดีทำอะไรเนี่ยอ่าก็อ่า
ความดีก็ทำไม่ใช่จะทำไม่ดีตลอดเวลา

เห็นตนเองในช่องทางอื่นเพราะตนเองเนี่ยอยู่ในกระแส อืม

มันมีคนที่ไม่หวังดีนะครับ
ไอ้แจ็คเนี่ยมารยาทไม่ดี

คือคนที่อยู่ในร้านน่ะคือพวกกันหมด
แล้วถามว่าอยู่ดีๆอะผมจะกระโดดขึ้นไปเลยไหม

แจ็คมันขึ้นเลยขึ้นเลยแบบเอาฮาเอาฮาขึ้นเลย

เออมึงบอกไปด้วยสิว่ามึงปฏิเสธแล้ว เออ

อะ มึงปฏิเสธที่จะขึ้นแล้วแต่มันมีเสียงบอกให้มึงขึ้นไป
ใช่มันมีเสียงบอกให้ผมขึ้นไปผมก็เลยขึ้น
แล้วคลิปอะมันก็เอาไปลงไม่ทั้งหมด

นี่นะคือคือเขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะคุณแจ็คนะครับ
ต่อมานะครับเพจของร้านนี้นะฮะร้านอาหารเนี่ย
ก็โพสต์ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าทางร้านทำความสะอาดโต๊ะทุกครั้ง
แล้วก็หลังใช้งานโดยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแล้วก็สเปรย์ฆ่าเชื้อ
พร้อมกับขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หลายคนก็ยังมองว่า
แม้โต๊ะจะทำความสะอาดแล้วแต่ว่าแบรนด์ร้านเนี่ยมันเสียหายนะ อืม
คนเนี่ยจะจำไปในทางลบเลยนะครับ
อันนี้ผมอ่านตามที่แกลงไว้ทั้งหมดเลยนะทางคุณที่ผมบอกเป็นชื่ออะไรนะ

ก่อนหน้านี้หนึ่งในหุ้นส่วนร้าน
โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าวันนี้ร้านจองเต็มแล้ว

คนที่ติไม่มีเงินมากินครับ
ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้านครับ

ทำให้คนที่เห็นใจร้านในตอนแรกกลับกลายเป็นไม่พอใจ
เพราะมองว่าหุ้นส่วนร้านมีทัศนคติที่เหยียดคนอื่น
แม้ต่อมาโพสต์นี้ถูกลบไปแต่มีคนแคปไปทันนะ
เขามีคนเขียนเขาเขียนขึ้นมาอย่างนี้ว่าทัวร์อย่าลงเยอะ

แล้วมีเพื่อนเขาในกลุ่มก็คือมาเขียนคอมเมนต์
บอกว่าคนดีข้างขวาค่ะ

นี่คนดีไม่กินคนกินไม่ติเป็นกำลังใจให้ครับ
ที่บอกว่าเขาเป็นวันหนึ่งในหุ้นส่วนของที่ร้าน
ก็ออกมาเขียนว่าคนที่ติไม่มีเงินมากินครับ

หลังจากนั้นไม่นานทางเพจร้านก็โพสต์อีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าทางผู้บริหารร้านขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วย
ยืนยันว่าตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เข้าใจดีว่าวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง

บอร์ดบริหารจึงลงมติเป็นเอกฉันให้ปิดร้านเพื่อเปลี่ยนโต๊ะ
แล้วก็บาร์ไม้ในร้านทั้งหมดเลยนะฮะ
ในอนาคตจะห้ามปลามไม่ให้ลูกค้าทำแบบนี้อีกแล้ว
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเพจของ ทาง น้องพลทรีออฟบิท
คือมันเป็นกรณีแบบนี้เวลาในฐานะ

ใช่ตรงนั้นก็คือมันเป็นบริเวณที่เขียง
ที่เขียงก็คือหั่นปลาเตรียมของอะไรตรงนั้น

ถ้าสมมุติว่ามันมีใครสักคนที่ขึ้นไปเหยียบในโต๊ะอาหาร

แล้วเวลาเรานั่งดูอย่างนี้บางทีเวลาเราเห็นภาพ
เราจะกล้าไปกินร้านนี้ไหมในเมื่อมีคนขึ้นไปเหยียบตรงนั้น
แล้วเราจะแบบหลังจากวันนั้นเราไปร้านมีทำทำสะอาดจริง
แต่ภาพมันติดจริงเหมือนที่ส่วนใหญ่คนจะเขียนบอกว่ามันติดแล้ว
ว่าแบบมีคนขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะเป็นเขียงเนี่ย
แล้วฉันจะกล้ากินไหมอย่างเงี้มันก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
แต่จริงแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ

แต่ผมว่าเรื่องแบบนี้มันง่ายนิดเดียวก็แค่ขอโทษ
คือสิ่งที่คุณทำไปอะโอเคคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไร

แจ็คค่ะคุณแจ็ค อ่าแจ็คนะบอกบอกแจ็คแล้วกันว่า
การขึ้นไปอย่างนี้ในหมู่เพื่อนฝูงคุณอาจจะมองว่ามันไม่ได้ผิด
แต่พอดีมันเป็นร้านอาหารอย่างที่คุณรถเมย์บอกว่ามันมีการที่ต้องทำอาหารกันต่อไป
คนอื่นที่เขามานั่งทานเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดี

คืออันนี้มันเป็นร้านอาหารที่เป็นโอมากาเสะจำเพาะที่ต้องไว้หั่นไว้กินไว้ ใช่

ที่เต้นอยู่บนโต๊ะ ถูกป่ะอันนั้นอีกมุมหนึ่งอันนี้คือเข้าใจได้
แต่ถ้าเกิดมันพลาดเนี่ยคนก็ว่าก็ขอโทษไม่ต้องไปไม่ต้องไปสวนเขาหรอก
ขอโทษก็จบแล้วขอขอโทษไปเออมันผิดจริงก็ผิด นะก็ขอโทษเข้าไป
แล้วในมุมของร้านอาหารอันนี้คือผมก็ไม่ขอโทษนะครับ
ไม่ได้กินเงินผมแน่ เพราะว่า ผมกินไม่ปลาดิบไม่เป็น กินไม่กินปลาดิบ
ไม่กินปลาดิบผมกินปลาดิบไม่เป็นผมไม่ได้ไป
เพราะฉะนั้นผมคงจะพูดได้ว่างานบริการเนี่ยนะฮะ คุณมาพูดอย่างนี้ไม่ได้
มันเหมือนการเหยียดคนอะ ถูกไหมครับคุณควรจะต้องขอโทษลูกค้าด้วยซ้ำไป ใช่
คือไปบอกว่าอ๋อคนพูดไม่มีเงินไปกิน
นั่นก็แรงไปเนอะ
มีกูก็ไม่กินเพราะผมไม่กินปลาดิบ

ใช่บางทีบางคนก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของมารยาท
ถามว่าเอาจริงเวลาคนญี่ปุ่นเวลาเขาทำอาหารเขาห่วงมากเลยนะ
เขียงนี่เขาห่วงมากนะคะเขียงที่หั่นปลาญี่ปุ่นเนี่ยอื้อหือ
ที่ร้านดังมันไม่ได้ว่าจะแถวแบบตรงเกสรหรือโรงแรมเกสรกับอะไรซูชิอิชิเขาห่วงมากนะแม่โต๊ะเตอะ
ไม่ต้องอะไรหรอกตามร้านอาหารญี่ปุ่นธรรมดาเขาก็ยังแบบไม่แบ่งเขาจะถึงแบ่งชัดเจน
นึกออกปะล่ะแต่นี่โอมากาเสะคือมันเหมือนเขียงแต่ละจานแต่ละจานที่ต้องทำสดๆออกมาอย่างเงี้ย

ก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินย้อนกลับไปจำคดียายดิว

ตอนนั้นดิวอริสราเขาส่งทีมทนายความเนี่ยให้ฟ้องร้องกับคู่กรณีอย่างเบลบุษยา
แม่หนูตบไม่ทัน ตบก่อนแล้วหนูมึนพอดีหนูก็เลยไม่ได้ไม่ทันจะตอบโต้ไป
คือเรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นถูกทำร้ายร่างกายบนเรือหรูเลย
ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากมายเลย ปรากฏวันนี้รายงานว่า
สาวดิวชนะคดีถูกทำร้ายร่างกายบนเรือฮะ
โดยสารอ่านคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าหนึ่ง
ปรับหนึ่งหมื่นบาทจำเลยให้รับการสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
ลดค่าปรับเหลือเพียง ห้าพัน บาทส่วนค่าเสียหายในส่วนแพ่ง
สารกำหนดค่ารักษาพยาบาลที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท
แล้วก็ยังมีค่าเดินทางครั้งละ หนึ่งพัน บาทรวมสองครั้งเป็นเงิน สองพัน บาทฮะ
รวมเป็นเงินที่จะต้องจ่ายทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทนะ
ค่าขาดประโยชน์จากการทำงานไม่กำหนดเนื่องจากต้องปรับตัวตามมาตรการของรัฐตอนนั้นนะฮะ
จึงไม่ได้ไม่ได้ประกอบการงานในช่วงนั้นนะครับ
ค่าเสียหายต่อสภาพจิตใจอันไม่ใช่ตัวเงินตามมาตราสี่สี่หกศาลกำหนดให้จำเลยจ่ายเงิน สามหมื่น บาท
เนื่องจากจำเลยเนี่ยได้วางเงินบรรเทาค่าเสียหายไว้จำนวน สามพัน บาทนะครับ
ซึ่งจึงจำเป็นจะต้องนำเงินส่วนดังกล่าวเนี่ยหักออกมาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่จะต้องจ่ายดิวเนี่ยนะ
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้า
นับตั้งแต่ยี่สิบพฤษภาคมปีที่แล้วอะจนถึง ตอนเนี้ยอืม
ก็เรื่องของเรื่องแต่ทนายเขาเป็นคนลงไว้ เป็นไงบ้างมีใน ทวิตเตอร์ พูดอะไรบ้างไหม

เช็คหน่อยที่ทวิตเตอร์ ก็แฮชแท็กข่าวว่าไม่ได้กินเงินกูหรอก
อุ้ยเอาอีกแล้ว ไม่มีหรอกไม่ใช่หรอก เขาอำพอพี่หนุ่มพูดปุ๊บขึ้นเร็วมากเลยนะแฮชแท็ก
เขาอำแต่จริงหลายเพจค่ะเพจผู้บริโภคก็ลง
คือผมอะทำเคยทำร้านไอซ์มอนสเตอร์อ่าคือมันอาจจะไม่ใช่ร้าน
ทั่วประเทศนะนะ เอ่อเชื่อไหมว่าพนักงานผมเนี่ยแค่พูดจาไม่เพราะเนี่ย อืม
ผมก็จะบอกนะบอกว่า งานบริการ คือคุณคุณกำลังทำงานบริการเพราะฉะนั้นเนี่ย คือลูกค้าเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเขาเขาเขามาจากแบบทุกทุกแห่งทุกคนนะคือพูดง่ายๆขอโทษนะร้อยพ่อพันแม่ เราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาแบบไหนแต่เราเป็นงานบริการอะเราก็ต้องยิ้มอะสุดท้ายเราอืม ก็ต้องยิ้มอาจจะเจอลูกค้าเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ ทำอะไรผิดเราก็ขอโทษเขาไปอย่าไปอย่าไปเถียงเขาคือเพื่อให้เรื่องมันจบ เท่านั้นเองเนี้ยแต่กรณีแบบเนี้ย ค่ะอืม
บอกว่า โอ้โหแบบเฮ้ย คุณไม่ต้องไปกินก็ได้คนที่อะไรนะคนมีคนคนคนเออคนที่แบบว่าคนที่แบบคนที่ด่าเนี่ยไม่มีเงินไปกินนี่อะคนติไม่กินคนกินไม่ติเป็น กำลังใจไว้แรงคนที่ติไม่มีเงินมากินครับ คนติ คนมีไม่ได้สิคน กินไม่ติ เอ้า ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้านนะเขียนอย่างเงี้ยอืม ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน ผมด่าตอนนี้ได้ไหมแต่ผมก็บอกเลยผมไม่กิน แล้วรู้ได้ไงเขาไม่มีเงินกิน
ผมก็มีเงิน เออแต่ผม ไม่กินเพราะผมเจอคำพูดแบบนี้ผมไม่กินนะ อืม มีแต่ไม่ กิน อืมอืมนั่นแหละใช่บางทีเรื่อง ของการ เปรียบเทียบหรือการ เหยียดคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะ อืมมันก็ มันดูถูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนถือเรื่องนี้มาก มันสำคัญ มากนะเออมัน สำคัญ น่ะ เหยียดคนอื่น เหยียด เหยียดได้ยังไงอะคุณคุณไม่คิดบ้างคุณคิดว่าคุณรวยอยู่คนเดียวไงวะ นั่นแหละเอ้ากันนี้นี่ เหมือนกันอีกเรื่องนึงอันนี้ก็เป็นกระแสเรื่อง ของคุณ พี เคปิย วัฒน์ค่ะหลังจากที่เจ้าตัวมีการ ตลกอะ เปิดร้านอย่างนี้ได้ไงวะ อืมพีเค
อันนี้ก็เป็นการเหยียดคนนะคะ ล่าสุดคุณพีเคเขาออกมาชี้แจงถึงกระแสดราม่าบอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิด โดยสิ่งที่ตนคิดขึ้นมาในส่วนตัวคือเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วโดนวินมอเตอร์ไซค์อีกคันชน
แล้วก็หนีไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องลากตัวเอง
ทั้งที่ขามีเลือดออกไปโรงพยาบาลแล้วก็จ่ายค่าทำแผลเองทั้งหมด
เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีคู่กรณีแบบนี้
อย่างน้อยในเคสนี้เขายังได้อะไรกลับมาบ้าง
แต่ถ้าถูกชนแล้วเขาหนีเหมือนพีเคน

รับว่าพอย้อนกลับมาฟังสิ่งที่พูดในรายการก็รู้สึกว่า
เข้าใจทำไมคนถึงต่อว่าตน
ส่วนเรื่องกระแสสังคมที่วิจารณ์ว่าตนเองเหยียดคนนั้น

แต่วิธีการสื่อสารเมื่อวานอาจจะผิดต้องขอโทษด้วย
โดยหลังจากนี้จะพยายามเรียบเรียงคำพูดให้ดีกว่าเดิม

ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่คนพูดถึงกันเนาะ
อย่างที่บอกเรื่องแบบการเหยียดหรือดูแบบ
เป็นการแบ่งชนชั้นแยกระหว่างอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ควรพูดไงบางกรณี

กลับมาแน่ มอนสเตอร์นี่ก็เหมาะกับพี่หนุ่มอีกเนาะ
อุ้ยชัดเจนดีพี่เนาะ
เดี๋ยวกลับมาไอซ์มอเตอร์กลับมาแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าขอเวลานิดนึง

มันดี สาขาแรกสยามไหมคะสยามไหม
โอ้โหเดี๋ยวต้องขอดูก่อนสถานที่เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งกัน

หมดแล้วพี่วันนี้ยังอยากพูดต่อใช่ไหม

มันเพิ่งตื่นเบรกสาม

เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเขาเคยเป็น

คือผมพูดตามข่าวที่เขาลงนะ

แต่ถ้าไม่ใช่ทางร้านออกมาบอกด้วย

แล้วก็เพจลงบอกว่าเป็นหุ้นส่วน

หรือทางร้านว่ายังไงก็ออกมาบอกด้วยแล้วกัน